กลับมาในช่วงนี้นะคะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของการแข่งขันซีเกมกันบ้างดีกว่า
เราจะพูดถึงนักฟุตบอลชายที่จริงแล้วติดชุดซีเกมนะ
อุ่นเครื่องด้วยแต่ว่าเคราะห์ร้ายได้รับอาการบาดเจ็บ

ที่ต้องพักรักษายาวเลยเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยอิตาลีนะคะ
คือในช่วงที่มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบ คนออกมา
ก็ ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าเราไม่มีเซ็นเตอร์ฮาล์ฟที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับ
มีเพียงแค่ชินพัฒนลีออกนะครับรวมทั้งสิริคารพรมสุภา
ที่ดูเหมือนจะคุ้นชื่อกับแฟนบอลไทยนะครับ
จากเกมอุ่นเครื่องน่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับเมียนมาร์นะครับ
ที่สนามญาติเทียมของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้สโมสรได้รับผลกระทบแน่นอนอย่างเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
สมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเขาก็เลยเตรียมที่จะเป็นตัวกลาง
เพื่อขอเงินขอรับเงินในการนำมารักษาพยาบาล
คือพักหกเดือนเต็มแล้วกว่าจะเรียกความฟิต
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาเล่นอย่างเดิมได้เมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่ามันเจ็บจากเกมการแข่งขันทีมชาติ
แต่มันก็มีเงื่อนไขหลายอย่างนะคะที่จะสามารถเบิกเงินได้
ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นเอ็นไขว้หน้าเข่าขวาขาด
จากเกมอุ่นเครื่องนะคะในการลุยซีเกมเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
ลงอุ่นเครื่องกับทีมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็ทำให้ต้องพักนานถึงหกเดือนด้วยกัน
แล้วก็ชวดที่จะไปสู้ศึกลุยซีเกมที่ฟิลิปปินส์
ซึ่งล่าสุดนะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาแสดงความห่วงใยต่ออาการบาดเจ็บของนักเตะคนนี้นะคะ
แล้วก็จะหาแนวทางในการช่วยเหลือรวมถึงเยียวยาด้วย
ซึ่งเขามีเงื่อนไขที่ได้เข้าเกณฑ์ในการเบิกการรักษาจากสหพันธ์นะคะ
เพื่อให้หายจากอาการบาดเจ็บและกลับมามีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์โดยเร็วที่สุดค่ะ
ระบุเงื่อนไขที่เข้าข่ายไว้หลักก็สองข้อนะครับ
ก็คือสำหรับการสนับสนุนเยียวยา
ก็คือข้อหนึ่งนะครับนักเตะจะต้องได้รับอาการบาดเจ็บ
และข้อสองนะครับบาดเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องสำหรับการเตรียมทีม

รวมถึงรายการชิงแชมป์ทวีปรอบสุดท้าย

เพื่อขออนุมัติเงินจำนวนดังกล่าวได้เช่นกันนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีม
ที่จะเป็นคู่แข่งของช้างศึกไทยชุดซีเกมกันบ้างดีกว่านะคะ

ล่าสุดนะคะก็ได้ส่งรายชื่อนักเตะ
อินโดนีเซียตัดสินใจส่งสองคนนั่นก็คือ
อีวานดิมาชนะคะเป็นกองกลางวัยยี่สิบสี่ปี
แล้วก็ซุนเฟียนดี้นะคะกองกลางอีกคนนึงจากทีมชาติชุดใหญ่
ขณะที่สิงคโปร์เองค่ะส่งรายชื่อของ
ชาเฮรี่ซาลามัสนะคะกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็ฟาริสรัมลี่กองหน้าวัยยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ซึ่งทั้งหมดก็มีรายชื่อกับทีมชาติชุดใหญ่สิงคโปร์มาหมดแล้วนะคะ

ทีมชาติไทยเป็นเพียงทีมเดียวในสายบี
ที่ไม่ใช้ผู้เล่นอายุเกิน
เรื่องของเวียดนามเนี่ยเหงียนจองหว่างแล้วก็โดฮงหยุนนะครับ
เป็นสองนักเตะโคต้าอายุเกินที่จะไปแข่งขันสี่เกมครั้งนี้
แล้วก็มีเหงียนกวางไห่ ซึ่งจะรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมนะครับ
นับรวมแล้วเขาบอกว่ามีแปดคนจากทีมชาติชุดใหญ่
ที่จะเจอกับทีมชาติไทยนะครับแล้วก็จะเจอกันในแมทสำคัญนะครับ
เกมส่งท้ายของรอบแบ่งกลุ่มวันที่ ห้า ธันวาคม
ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องส่งกำลังใจนะคะในการแข่งขันเนี่ย
เราเจอกับอินโดนีเซียก่อนอาจจะเป็นงานหนักตั้งแต่เกมครั้งแรกนัดแรกเลยนะคะ
ส่วนสามเกมตรงกลางถ้าเกิดว่าเก็บชัยชนะในเกมนัดแรกได้
คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรก่อนที่จะไปเจอกับเวียดนามในเกมนัดสุดท้าย
ก็หวังจะไปคว้าแชมป์ซีเกมอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับทีมชาติไทยฟุตบอลนะคะ